แน็กชาลีไปต่อที่ลุกเป็นไฟกันบ้างดีกว่าค่ะ
สาวคนนี้คิดว่าอยู่ในปาร์ตี้

นี่แหละค่ะผูกโบสีแดงเอาไว้บนศีรษะ

เออดิวอริสราไฟลุกไหมล่ะจ๊ะแม่
เพราะว่าเธอไม่ทิ้งลายความเซ็กซี่

แค่นี้พอแล้วน้อยแต่มาก

บางทีก็หมั่นไส้ลิ้นตัวเองเหมือนกันเป็นไรเนี่ย

ถึงว่าจะเปิดตัวหวานใจหนุ่มรับวันคริสต์มัสไปแล้ว
แต่ความเซ็กซี่ไม่ลดน้อยถอยลงไปเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าหวานใจตัวจริงเนี่ยเกียมหาไม้เรียวหรือยัง

ใช่ไหม ใช่เนี่ยคนนี้คนใหม่ล่าสุด

ขอตามไปสืบหน่อยละกันนะคะว่าแฟนใหม่ที่เขาเพิ่งเปิดตัวไปเนี่ย
ของสาวดิวอริสราแม้เป็นใคร
มาจ้ะมาช่วยส่องกันหน่อยนะคุณผู้ชมค่ะ
นี่เลยเป็นสตอรี่ภาพคู่เนี่ยที่เขาลงคู่กันกับหวานใจคนใหม่

ฉลองดินเนอร์ต้อนรับเทศกาลคริสต์มาส
มีภาพของขวัญที่มอบให้กันและกัน

กล่องของขวัญแล้วก็พวงกุญแจค่ะ
หนุ่มคนนี้เขาว่ากันว่า

บสเตียนลี อืมดิฉันว่าดิฉันเกลียดลิ้นตัวเองและเกลียดลิ้นคุณมากกว่าอีกเออ ขออีกรอบนะ

ดีกรีนักธุรกิจพันล้านเชียวล่ะคุณค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นนะอดีตหวานใจหนุ่มคุณเบ้นเดมอน

คนดีของหัวใจ

เสียงเราเบาลงเหมือนเรานินทาชาวบ้านเนอะ
เสียงเราเบาเราก็นินทาอยู่นี่ไงเออ

ทนอยู่กับสิ่งที่ทำร้ายตัวเอง
ยังไม่พอมีโพสต์ต่อบอกว่า
ขอบคุณทุกความรักและความห่วงใยนะครับ

แต่มันดูเหมือนมันจบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวไปตามต่อมาให้นะคะคุณผู้ชม
เหมือนมันมีเงื่อนงำอะไรสักอย่าง
ดูจากที่อดีตแฟนดิวเนี่ยเขาโพสต์นะคะ
อดีตแฟนของคุณดิวเนี่ยคือคุณ
คุณเบ้นนะคนนี้นะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชม